ลูกชิ้นที่ว่าสดใหม่ให้เยอะ
เอาโซโลแกนของข่าวใส่ไข่มาใช้ในข่าวนี้ด้วย
ติดตามกันเลยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีในช่วง

เดี๋ยวคุณฟังเสียงเขาเมื่อกี้ดิ จริงอ้าวก็เป็นแบบนั้นจริง
ที่นี่คือตลาดมังกรถนนคนเดินบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กรอง
เขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี
นี่ดูดิ ร้านลูกชิ้นร้านนี้เขายกเครื่องมาผลิต ปั้นกันแบบสดๆเลยนะ
นี่คือทีมงานร้านปั้นสดลูกชิ้นเฮงจัง
คุณดูวิธีการเสียบลูกชิ้นก่อนไวมากไม่ใช่ทีละลูกนะจ๊ะ
นี่เป็นไงบับบับบับอย่างนี้เลยแล้วมีเครื่องทำลูกชิ้นมาวางไว้อย่างเงี้ย รับเห็นนะ
ทำให้ลูกค้ามั่นใจด้วยว่านี่ของใหม่ของสดสะอาด แล้วไปถามเจ้าของร้าน ค่ะ
กว่าสิบปีแล้ว น้องเขยเป็นคนคิดค้นการผสมลูกชิ้น
พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรเด็ดของทางร้านจะทำลูกชิ้นแบบสดใหม่ลูกต่อลูกเลยทีเดียว
แล้วดูน้ำจิ้มเขา นะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงๆต้องไปสั่งนะฮะ โอ้ยวันนี้ต้องกินลูกชิ้นแล้วล่ะ

แล้วก็เอาย่างแป๊บเดียวหมดแล้ว
แต่สี่ลูกเขาแบบเป้งเลยนะ

แล้วเขาบอกว่าถ้าหากว่าอยากจะได้แบบเยอะเป็นถุงเลย
มีขายไหมแบบนี้เป็นถุงก็ได้นะครับ
ถุงหนึ่งจะอยู่สักน้ำหนักหกขีด
หรือจะได้ลูกชิ้นประมาณสักสี่สิบลูก

หรือจะโทรไปสั่งซื้อติดต่อทางแฟนเพจนะฮะ

แปด เก้า ห้า สี่ แปด สอง สอง เจ็ด สาม
และศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ห้า สองจ้า ลูกชิ้นเฮงจังใช่ไหม

วันนี้วันจันทร์ด้วยไม่มา